อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่ต้องถอนหายใจกันเฮือกใหญ่อีกแล้วนะคะ
พาเด็กนักเรียนหญิงวัยสิบสองปีแล้วก็วัยสิบสี่ปี
เข้าให้ปากคำกับตำรวจสนราชบุรณะนะคะ
แล้วก็มีผลตรวจร่างกายร่องรอยการข่มขืน
คือมีผู้ปกครองของน้องสองคนนี้ค่ะมาร้องเรียนต่อนางปวีนาหงษกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
บอกว่าลูกสาวถูกนายนัทธวุฒิจำเรินอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นคนขับรถตู้รับส่งนักเรียน
ข่มขืนกระทำชำราวและกระทำอนาจารบนรถตู้คันนั้นแหละค่ะ
ต่อมานางปวีนาก็เลยพาผู้ปกครองและน้องเนี่ยมาแจ้งความกับสนราชบุรณะ
มีนักสหวิชาชีพเข้าสอบปากคำด้วย
แล้วก็มีการอนุมัติหมายจับและจับกลุ่มคนขับรถตู้ในเวลาต่อมา
ขณะกำลังรับส่งนักเรียนอยู่เลยนะ
เมื่อวานนี้นางปวีนาก็พาน้องผู้เสียหายทั้งสองคน
ให้ปากคำกับพันธ์ตำรวจเอกวราวัฒน์ธรรมสโรธ
ผู้กำกับการสนราชบุรณะเพิ่มเติมค่ะ
ปวีนาบอกว่าจากการสอบถามน้องทั้งสองคน
เขาเล่าให้ฟังว่ามักจะถูกนายนัทธวุฒิคนนี้
ลวนลามแล้วก็กระทำอนาจารย์บนรถตู้รับส่งนักเรียนเป็นประจำ
ใช้คำว่าเป็นประจำนะคะ
โดยนายนัทธวุฒิเนี่ยจะใช้อุบายด้วยการนำขนม

ให้น้องทั้งสองมานั่งเล่นที่เบาะนั่งข้างคนขับ
จากนั้นก็ลงมือกระทำอนาจารย์ค่ะ
มีบางครั้งนะ ส่งเด็กสองคนนี้กลับบ้านไปแล้ว
ยังติดต่อให้น้องเนี่ยออกมาเจอที่สวนหย่อมของหมู่บ้าน

พอมาถึงก็ลงมือกระทำชำราวน้องค่ะ

ส่วนผู้ต้องหาระหว่างที่ตำรวจคุมตัวไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพิ่มเติมค่ะเขาพูดสั้นๆบอกว่าไม่มีการข่มขืนกระทำชำเราตามที่ผู้ปกครองนักเรียนกล่าวหาค่ะ
พันตำรวจเอกวราวัฒน์ธรรมสโรธผู้กำกับการสนราชบุรณะก็บอกนะคะว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยสอบปากคำนายณัฐวุฒิแล้วแต่เบื้องต้นคือให้การปฏิเสธแล้วก็อ้างตลอดเวลาเลยว่าไม่ได้กระทำชำเราหรือข่มขืนน้องทั้งสองตามที่ถูกกล่าวหา ซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะพิจารณาจากพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยเบื้องต้นก็ได้